เขาต้องไปหารูปหนุ่มที่หนุ่มรับบทเป็นอำพลสมัยก่อน
ขอบคุณหนุ่มกัญชัยนะที่ชอตก็ส่งมาฝาก

เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่นั่งดูข่าวใส่ไข่ลีลาน
นี่ไงฝากขอบคุณหนุ่มด้วยนะที่หนุ่มแบบว่าพูดละครเขา

พี่นี่เขาบอกเป็นสามีแห่งชาติเลยนะ
ถ้าเป็นพี่เล่นนี่พี่เป็นสามีแห่งชาตินะ เออ โอ้ย

โดน มีหลายคนแบบไม่ได้เป็นแฟนที่ไม่สามี

ขยันว่างมาก ตุ๊กกี้นี่ดูตุ๊กกี้ไปลง มีรูปแบบสอง

รูปนี้เหมือนมายูตาเหมือนมายูเด๊ะเลย อืม อืม อะโอเคนะครับ ก็เล่นก็เล่นเมื่อปีสาม
ใช่ไหมเออสามเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดปี นี่ปีอะไร สามปี ยี่สิบเจ็ดปี ยี่สิบเจ็ดปี ว่ะ แต่ในข่าวเขียนว่าแต่เจ้าตัวก็ยังหล่อแล้วก็ออร่ามากนะพี่ไอ
ล่ะนะยี่สิบเจ็ดปี เอาหนุ่มไม่อ่านข่าวดารา
กำลังเขินเวลาหมดกำลังเขิน อุ้ยดัจจริต